และอีกหนึ่งงานนะคะเมื่อวานมีงานเปิดตัวภาพยนตร์นะคะ
ตุ๊ตู่กูชาตินะคะเป็นหนังของพี่พศอานนท์ค่ะ

ก็พี่พศเนี่ยผู้กำกับนะคะก็งานสลวนนิดนึงนะคุณผู้ชม
เถียงกันกับพี่มดดำเรื่องเอาตัวอย่างขึ้นไม่ตัวอย่างขึ้นนี่แหละค่ะ
แต่ดิฉันก็ไปถามเรื่องที่เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมา
คือพี่พศน่ะฟ้องร้องชาวเน็ตกว่าร้อยลาย
ด้วยความว่าเออทำหนังทำอะไรมาเนี่ยหลายเหตุการณ์
คนก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบด้านเสียด้านหายนะคะ
ก็ถูกหมินประมาทแล้วก็ด่าคำหยาบคาย
ล่าสุดพี่พศขออัปเดตเรื่องคดีความบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็บอกเลยว่าอยากจะให้กฎหมายสอนคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้

ก็เป็นหน้าที่ของทนายรณรงค์

เราก็ยังบอกเออเดี๋ยวว่างแล้วค่อยคุย

แต่ก็อยู่ก็มามีด่ามีอะไร

เราไม่ได้อะไรหรอกแต่มันเยอะไปไง
เราก็ต้องให้ให้กฎหมายดูแลเราบ้าง

เคยแล้วแต่บางทีมันเยอะไปก็จะไม่ทนไง

จมูกที่ทำมาที่ตอนแรกที่บอกว่าหน้ามันใหญ่ซะละเกิน

ถ้าถามว่าพี่อยากทำอะไรต่ออีกไหมคะ
มันเยอะมันไม่มีที่ทำแล้วหมอบอก ค่ะ
ก็พักก่อนแล้วก็ตั้งใจปั้นหนังนี้ก็ดีกว่าค่ะ คืนนี้ก็โอเคแล้วพี่พศไม่มีที่จะลงแล้วคุณหมอไม่รับแล้วนะ คุณหมอไม่รับเคสแล้ว ค่ะกงยูกงยู
เมื่อกี้จะเป็นกงรูไปแล้วนะคะรีบพูดเหลือเกิน